แสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้าพร้อมอยู่แล้วค่ะเชิญชวน
กันเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่ชมรายการอยู่
ง่ายมากเลยคุณผู้ชมก็แค่ส่งไลน์เข้ามาทาง
ประเด็นข่าวที่คุณชูวิตตีแสกหน้า
ส่งกันเข้ามาให้ดุเด็ดให้ถึงพริกถึงขิงเลย
แล้วก็ติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วย

ข้อความไหนถูกใจทีมงาน

มอบเสื้อให้สามรางวัลรางวัลละหนึ่งตัวค่ะ
กันทุกวันต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนะคะ
แฟนเพจไทยรัฐทีวีค่ะ

ความคืบหน้าเกิดขึ้นทุกวันค่ะคุณชูวิทย์ค่ะ
คือ ป้นรถเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่าจำนวนคนเนี่ยมันเกิน

มาวันนี้เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
เป็นพวกแก่นำทั้งหมดสามกลุ่มสิบห้าคน
ซึ่งกำลังจะเตรียมออกหมายจับนะครับ

ก็พูดง่ายสิบห้าคนนี้แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่ม

ปล้นเสร็จไอ้คนหนึ่งขับไปร้านไอ้ไปที่เต็นต์รถ ค่ะ
และไปให้อีกกลุ่มนึงเนี่ยประกอบระเบิด

ที่พุ่งชนที่เกาะหม้อแกง
คือเป็นไอ้พวกหน่วยกล้าตายขับฝ่าด่านตำรวจทหารออกไปแล้วโดน

ไอ้นี่มันเป็นแบบคล้ายกับไอ้หน่วยกล้าตาย
อายุก็น้อยวัยรุ่นนะครับ
ที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่า
เพราะอะไรมันถึงมีกลุ่มก่อการที่อายุน้อย

ไม่มีเลยที่อายุสี่สิบห้าสิบสามสิบเนี่ย

สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอืม
ก็เพราะว่าเขาปลูกฝังความเชื่อถ้า
เมื่อเกิดเหตุสองห้าสี่เจ็ดสิบสามปีที่แล้วยังอายุเจ็ดแปดขวบอยู่เลย

จนวันนี้เนี่ยพวกนี้ก็กลายเป็นวัยรุ่นนะฮะ
แล้วก็ใช้พวกนี้แหละครับปลูกฝังพวกนี้เข้ามา
ให้เกิดความเชื่อเกิดความศรัทธาอะไรต่างเหล่านี้เนี่ย
ทีนี้ถามว่าสถานการณ์นี้ก็ลามไป
เขาบอกว่าเงียบแต่จริงเนี่ยที่พื้นที่สี่อำเภอเนี่ย
คือที่ไหนจนะเทพาสบาย้อย นะ นาทวี แล้วก็ ที่นาทวี
ทั้งสี่พื้นที่เนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้ามาเนี่ยนะ
จะเห็นได้มีความรุนแรงน่าตกใจขึ้นครับท่านผู้ชมครับ
คือผมพูดให้ฟังก็เพราะว่าผมวิเคราะห์ถึงสถานการณ์โดยรวม
ถ้าไปพูดเรื่องป้นรถเนี่ยมันจบแล้วล่ะครับมันจับได้แล้ว
รถทั้งหมดก็เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ที่ปล้นไปทั้งหมดหกคันรถที่มาก่อเหตุอีกหนึ่งคัน
โดยทางการก็สรุปว่ามีสามกลุ่ม
แต่ถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อีกไหมคุณนิว
เป็นไปได้อีกแล้วก็ตอนนี้ขยายพื้นที่ออกจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่างคราวนี้ก็อยู่ที่สงขลาสี่อำเภอที่เหมือนกับเป็นช่องว่างเป็น รอยโหว่ครับ
ครับใช่ครับคือสี่อำเภอเนี่ยที่สงขลานี่เขาก็รวมอยู่แล้ว
ในพื้นที่เฝ้าระวังรวมกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ค่ะ
อันนี้มาก่อเหตุเนี่ยถามว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
หน้าใหม่ครับ เขาบอกหน้าใหม่ นะหน้าใหม่ทำไมถึงมาหน้าใหม่ทำไมถึงเป็นอายุน้อย
ผมก็จะวิเคราะห์ตรงนี้แหละครับประเด็นนี้ ประเด็นที่ว่าทำไมอายุน้อยทำไมมันเป็นกลุ่มใหม่
เพราะอะไรสิบสามปีถึงคุยกันไม่รู้เรื่องท่านผู้ชมก็คงอยากจะทราบฮะ
ท่านผู้ชมคงไม่อยากจะทราบหรอกว่ามันระเบิด มันเสียชีวิต เพราะว่ากี่พันครั้งแล้ว
โอ้โหเกือบหมื่นนะคะถ้ารวมเหตุการณ์ต่าง
มีทั้งรางระเบิดมีทั้งคาร์บอมคาร์บอมนะเฉพาะคาร์บอมห้าสิบสองครั้งแล้วครับ
หรือแม้กระทั่งว่าการ ระเบิดวางเพลิงนะครับก่อวินาศกรรมสร้างสถานการณ์
ทำไมมันไม่จบไม่สิ้นท่านผู้ชมก็คงจะสงสัย
ท่านผู้ชมก็คงจะถามนะทั้งฝ่ายรัฐเอง
ก็คงจะตอบว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ผมอยู่ในสภามาตั้งแต่ปี๔
เขาก็บอกว่าจะเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทางรัฐบาลสมัยนู้นนะ เมื่อปีสี่แปดนะฮะ
คงไม่ต้องบอกว่าใคร แต่ว่าเขาบอกว่าเรียบร้อย

กระทั่งปีหกศูนย์เนี่ยนะครับก็ยังไม่เรียบร้อยแล้วครับ
แม้ว่ารัฐบาลยุคนี้เป็นรัฐบาลทหารก็ตาม
ครับ ทีนี้คำถามก็จะคือจะตั้งเข้ามาว่าเอ้า
มันเรื่องอะไรเพราะชาวบ้านบางคนเขายังไม่รู้เลย

หรือภาคใต้เองนะคนเหนือคนอีสานหรือแม้แต่คนกรุงเทพก็ยังไม่รู้เลย
มันระเบิดกันระเบิดกันเนี่ยมันเรื่องอะไรกัน
และถ้าผมบอกว่าในสี่อำเภอเนี่ยที่บอกเนี่ย
ในจังหวัดสงขลาเนี่ยซึ่งไปรวมอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต้องเฝ้าระวังก็คือนาทวีสบาย้อย จนะ จนะ แล้วก็เทพา
เทพาเนี่ยสี่อำเภอนี้อยู่ในสงขลานะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
แต่ก็เกิดเหตุละ อืม แต่ก็ก็มารวมกันฮะ
เป็นพื้นที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ
ทีนี้ปรากฏว่ามาเกิดเหตุในนาทวีเนี่ยเสียเยอะ
ทีนี้เกิดยังไงผมยกตัวอย่างนะครับ
เมื่อมกรามีคนร้ายรอบวางระเบิดสองลูกซ้อนที่ร้านขวัญข้าวคาราโอเกะนะครับ
หมู่เจ็ด อำเภอเทพา ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บแปดราย ค่ะ
ตกมาเดือนกุมภาคนร้ายใช้อาวุธยิงประหลัดอำเภอสบาย้อยเสียชีวิตขณะขี่รถจักรยานออกกำลังกายในละแวกบ้านพักที่อำเภอเทพา
มีนาคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงนายชู ทองตราชู อดีตผู้ใหญ่บ้านอำเภอเทพา เสียชีวิตฮะ เกิดเหตุขณะตามพระสงฆ์ออกบิณฑบาต ค่ะ
เมษามอเตอร์ไซค์บอม ทำให้มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย เด็กเสียชีวิต หนึ่งรายผู้บาดเจ็บนับสิบ
พอตกเมษามอเตอร์ไซค์บอมอีกมีผู้เสียชีวิตหนึ่งลายคือต่างเหล่านี้เนี่ยล้วนเกิดในเทพาครับ
จังหวัดสงขลา หลายครั้งหลายหนเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่เกิดที่ปัตตานีครับไม่ใช่เกิดที่นราธิวาสยาลาแต่อย่างใด
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมาเกิดที่สี่อำเภอของสงขลาที่เทพา นะครับ
ผมก็จะบอกให้ฟังครับเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหม่ครับ
เป็นกลุ่มใหม่ กลุ่มที่มีแนว ปฏิบัติการ อย่างใหม่
โดยใช้กลุ่มคนรุ่นใหม่วัยรุ่นนะครับ
สังเกตได้ครับคนที่ถูกผู้ร้ายยิงตาย
ถูกตำรวจยิงตายเนี่ยเป็นผู้ร้ายที่ยิงเด็กเต้นรถตายหนึ่งลายที่หัว
แล้วก็ยิงอีกลายเต็นต์รถนะแต่ไม่ตาย
บาดเจ็บสาหัสนะฮะ แล้วไปคนนี้เนี่ยก็ไปถูกตำรวจยิงตาย
ปรากฏว่ามันอายุไม่เยอะอีก อยู่ที่ไหนครับ
อายุมันอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
อยู่แถวนี้ นะ ถามว่าอย่างที่ผมตั้งคำถามเมื่อวานเนี่ย ค่ะ คนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย
ย้อนกลับไปเมื่อเกิดเหตุไฟใต้เนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย สิบสาม ปีที่แล้ว

ห้าขวบ หลักหลักเดียวเลขหลักเดียวยังเป็นเด็กอะค่ะ
เป็นเด็กนะฮะจนปัจจุบันเนี่ยจนปีหกศูนย์เนี่ย
มาเข้าวัยรุ่นแล้วนะ โอ้โหแต่ว่าก่อเหตุได้รุนแรงขนาดนี้
ใจกล้าอุกอาจใจถึงนะฮะทีนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันมีกลุ่มอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
คือกลุ่มทางภาคใต้เนี่ยท่านผู้ชมที่ไม่รู้ความประวัติความเป็นมา
ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามีกลุ่มที่มีหลายกลุ่มที่เป็นกลุ่มก่อการในภาคใต้
กลุ่มต่างก็มีการตั้งโต๊ะคุยกันกับทางรัฐไทยนี่แหละครับ

อยากจะหาทางปรณีประนอมสันติสุขเสียที
ไม่อยากให้ใช้วิธีแบบนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่ากลุ่มไปคุยมาเนี่ยก็จะเกิดเป็นว่า
ประเมินประเมินดูอย่างนี้นะประเมินดู
ก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยมีการเติมเชื้อเข้าไปนะครับ
ในสถานการณ์ความมั่นคงก็ปรากฏว่ามี
คลื่นของความรุนแรงเป็นตัวเร่งฮะ
ก็คือมีการยึดคือสารแพ่งสั่งยึดที่ดินปนยีฮาร์ด
หรือโรงเรียนยีฮัทวิทยา
อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีเพราะเชื่อว่าถูกใช้เป็นสถานที่ฝึก
ของนักรบก่อการไม่สงบนะครับ
ครอบครัวของอดีตผู้บริหารปนค่ะ
ปนก็คือโรงเรียนสอนศาสนาของทางมุสลิม
ก็คือตระกูลแวมนอร์
ตระกูลแวมานอเป็นใครครับ
ท่านผู้ชมครับตระกูลแวมานอเนี่ย
เป็นตระกูลที่คล้ายกับ
โดยมีผู้นำก็คือนายดุลเลาะแวมนอร์

อาร์ เอ็น ซึ่งเป็นผู้นำศาสนา
ก็คือนายดุเนาะดุเนาะแวะมานอ
แวมานอดูเนาะก็คือตระกูล
แวมานอนเนี่ยคือตระกูลของโรงเรียนปน

วิทยาที่ยะหลิ่งปัตตานี

เพราะว่ามีการฟ้องร้องว่าไอ้ที่ดินแปลงนี้
ไปสอนไปสอนเหมือนกับไปสอนนักรบรุ่นใหม่
ก็ปรากฏว่าสารจบฮะ
ทางนี้ไม่อุทธรณ์

ทีนี้เหตุการณ์เป็นยังไงที่มัน ค่ะ
เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจภาพรวม

ผมก็คงไม่ใช้เวลามากในการเล่าเรื่องนี้
เพราะว่าแต่ถ้าไม่เล่าไปเนี่ย

ท่านผู้ชมก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะรายการ

มันจะเกิดอย่างไรขึ้นเดี๋ยวติดตามกันเลยครับ นั่นคือสิ่งสำคัญนะคะ
ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นปมประเด็นเบื้องต้นนั้นเกิดจากอะไร
คุณชูวิทย์วิเคราะห์และตีแสกหน้าชัดเจนช่วงหน้าฟังกันต่อค่ะ

ปัญหาความไม่สงบในภาคใต้ก็ยังคงเป็นปัญหาที่หลายคนกังวล
โดยเฉพาะคนใต้เองหลายคนก็แหมหวั่นใจนะคะว่าทางรัฐบาลจะจัดการยังไง
รัฐบาลเองฝ่ายความมั่นคงเองก็พยายามเจรจาแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่เห็น
เจรจากันมีการพูดคุยกันหลายครั้งนะฮะ ไม่ใช่ที่เมืองไทยก็อาจจะไปเจรจากันที่ต่างประเทศนะฮะ
ก็กลุ่มต่างเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มทางภาคใต้นะฮะมุสลิม
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่เป็นโรงเรียนปนเนี่ยนะครับพอถูกยึดที่ไปเพราะว่า
ทางรัฐไทยเนี่ยก็บอกว่าไอ้เนี่ยไม่ได้สอนโรงเรียนหรอกไปสอนไปสอนมาสอนนักรบรุ่นใหม่มา
ก็มีการยึดทั้งนี้ก็ไม่อุทธรณ์ที่ก็ถูกยึดไปแต่ปรากฏว่าก็มาทำอีกอย่างหนึ่งนะครับ
มาต่อสู้โดยการสร้างนักรบรุ่นใหม่ขึ้นมาคุณนิวครับ เหมือนเป็นคลื่นใต้น
ครับ ใต้ คิดว่าสู้ไม่ได้แล้วก็ไม่เอาแล้วอยากจะยึดยึดไป นะ สู้กัน ลับหลัง
ในแวมานอนนี่คือตระกูลนะครับในดุลเลาะเนี่ยก็คือชื่อนะครับ
ถ้าเปรียบเทียบก็คืออย่างที่ผมบอกก็เป็นพบของ บี อาร์ เอ็น นะครับ
ก็สร้างแนวรบรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่เยอะตอนนี้ไม่เอาแล้วปัตตานีนราธิวาส
พื้นที่เดิม มาก่อเหตุที่เทพามากขึ้น
เพราะว่าก่อเหตุที่เทพามากขึ้นคำถามว่าเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าก็จะสร้างกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือการต่อลองเนี่ย
มันไม่ได้มีกลุ่มเดียวถ้าเอา บี อาร์ เอ็น รุ่นเก่าไปคุยกับรัฐไทย
ภูโลก็บอกว่าเฮ้ยฉันต้องคุยด้วย
พอคุยไปคุยมาก็มีอีกกลุ่มนึง นะ ค่ะ
กลุ่มบีอาร์เอ็นรุ่นใหม่นะครับก็ต้องไปคุยด้วย
ทีนี้มันมีกลุ่มที่เรียกว่าอย่างนี้ครับ
กลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มมาลาปาตานีครับมาลาปาตานีครับ
คือกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่เป็นการรวมกลุ่มกัน
เพื่อไปพูดคุยกับรัฐไทยนะครับ
คือทางกลุ่มโจรใต้เนี่ยเขาก็ต้องรวมกลุ่มกัน
ไม่ใช่ว่าจู่ๆรัฐไทยจะไปคุยกันไปคุยกับกลุ่มนี้ ไปคุยกลุ่มนี้ไอ้กลุ่มนี้ไม่ ไม่ได้
พอใจไปคุยกับกลุ่มนี้กลุ่มนี้ไม่พอใจ
เพราะฉะนั้นก็รวบรวมมาเอาขอให้รัฐไทยเขาบอกว่า
ขอให้รวบรวมตัวกันมาเป็นตัวแทนมาพูดคุยกันอย่างสันติสุข

ก็ปรากฏว่ากลุ่มมาลาปาตานีเนี่ยก็มีเกิดขึ้นครับ
ทีนี้สอดคล้องกับการประเมินของทางทางทหารนะครับ
ก็มีการพูดคุยกันกระบวนการพูดคุยก็ต้องหยุดชะงักนะฮะ
เพราะว่าเริ่มมีแนวร่วมใหม่ขึ้นมาอีก
คือการที่มาลาปัตตานีเป็นการรวมกลุ่มของสามกลุ่มด้วยกัน
โดยการความเห็นเนี่ยไอ้เรื่องนี้จะชัดหรือไม่ชัด
จะยอมรับหรือไม่ยอมรับผมคงใช้เวลาพูดคุยกับท่านผู้ชม
นานเกินไปไม่ได้นะครับแต่พูดให้ฟังว่า
ที่เหตุการณ์ไม่สงบเพราะทางภาคใต้เนี่ยมีหลายกลุ่ม
การพูดคุยกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งไม่พอใจ
ส่วนไอ้กลุ่มที่ถูกอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้นิ่งนะฮะ
เมื่อคุยแล้วก็ปรากฏว่ามีการแยกตัวจากกลุ่มนี้ออกไปอีก

นะครับไปก่อเหตุในสถานที่ใหม่สร้างสถานการณ์ใหม่
รัฐไทยไม่สามารถที่จะไปดูแลได้ทั้งหมดอย่างพร้อมเพลียงกัน
เพราะว่าพื้นที่ของเรามีค่อนข้างจะกว้างใหญ่

มันก็ไปก่อเหตุอีกมันไม่พอใจมันก็ไปตั้งกลุ่ม
รวมกันสิบยี่สิบคนไปตั้งอีกกลุ่มนึง

เป็นไปได้ไหมว่าเขาต้องการจะปกครองตัวเองมีอำนาจเป็นของตัวเองจึงทำแบบนี้
คือแน่นอนล่ะครับเรื่องนี้มันก็ต่อรองแล้วครับ
มันต่อลองมาเอาเรื่องในอดีต
ในสมัยโบร่ำโบราณมาพูดคุยว่ารัฐปัตตานี

เรามีเหตุการณ์แบบนี้ในต่างประเทศก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับมีนะครับ
กับประเทศอังกฤษเองเนี่ยไอแลนด์เหนือเนี่ย
ก็เคยต่อสู้กับรัฐบาลอังกฤษ
มีการระเบิดกันวุ่นวายจนท้ายสุดก็มีสันติภาพมีการพูดคุยกัน
แล้วต่อต่อมาก็กลายพัฒนาอย่างเบลฟัสเนี่ยซึ่งเป็นเมืองหลวงของทางไอแลนด์เหนือเนี่ย

ระเบิดกันในผับในร้านอาหาร
สักเวลา ยี่สิบ ปีก่อน แต่หลังๆนี่เมื่อมีการพูดคุยกับรัฐบาลอังกฤษ
ยอมพูดคุยเจรจากันก็ตกลงกันด้วยดี
ใช่ไทยเราก็ต้องการอย่างนั้นใช้เวลามันต้องใช้เวลาครับ
เพราะว่ามันมีหลายกลุ่มและแต่ละกลุ่มนั้นก็ไม่ธรรมดา
เมื่อไม่พอใจก็ไปสร้างสถานการณ์
อย่างนี้นะไปที่เต็นต์รถที่เทพาเอากลุ่มไป
เพราะเห็นว่าทางเต้นรถเนี่ยหละหลวมรถเยอะ

แต่ถามว่าทางฝ่ายความมั่นคงนี้เขาทราบไหม
เขาก็มีทราบข่าวทราบข่าวมาคร่าวว่า ค่ะ

มันก็ต้องเพิ่มงานขึ้นมานะคะ
ต้องดูแลกันมากขึ้นสำหรับเรื่องความไม่สงบที่เกิดขึ้น
ก็คือพูดอธิบายความเป็นมาให้เล็กน้อยในสถานการณ์ปัจจุบัน
ท่านผู้ชมก็จะได้ทราบไม่ใช่ว่าจะดูแต่ระเบิดอย่างเดียว
ก็ให้เห็นว่าตอนนี้เขาทำกันอย่างไร
ผมก็มาพูดให้ฟังมาวิเคราะห์ให้ฟัง
ต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของคืออีกหนึ่งคดีเหมือนกัน
หนึ่งคดีที่เมื่อวานนี้ผมพูดผิดมาที่ยาลาคือที่สตูนใช่ไหม
ค่ะที่สตูนนะคะยิงรองผู้กำกับ
ซึ่งตอนนี้ก็ออกหมายจับแล้วก็จับผู้ต้องหา
แล้วคนหนึ่งก็คือนายนพดลเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
อายุก็สิบเก้ายี่สิบเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเพียงแค่คนเดียวยังมีอีกคนนึง
โหดใช่ไหม โหดค่ะแล้วก็ก่อหลายคดีแล้วด้วย
ก็พูดง่ายว่าเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับสิบเก้ายี่สิบ
เป็นลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
เป็นหัวโจกแก๊งยานรกก็คือพูดง่ายว่าทางใต้เขาชอบอะไรล่ะ
ยาเสพติดนะ ชอบไอ้นี่นะชอบไอ้ไอ้ไอ้กระท่อมไง
ปลูกกระท่อมไอ้พวกนี้ก็ไปปลูกบนเทือกเขา
เทือกเขาก็เทือกเขาบรรทัศน์ รอยต่อสามจังหวัด
ทางภาคใต้คือพัทธลุงสตูนในรอยจังหวัดต่างเหล่านี้
ก็มีเทือกเขาพวกนี้พอเวลาเวลาจะลงมาจากเทือกเขา

ชีวิตอยู่อย่างนั้นเลยนะคะ
ใช้ชีวิตอยู่บนเทือกเขาครับอยู่ยังไงก็อยู่บนนั้นแหละครับ
ก็เมื่อสองปีที่แล้วขี่ลงมาก็ไปเจอด่าน
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเจิงรองผู้กำกับที่สตูนนะครับ
กำลังตรวจตั้งด่านตรวจอยู่ก็ปรากฏว่าพวกนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาครับ
มันไม่ใช่ว่ามาถึงเจอด่านมันมาล่อตำรวจครับ
คำว่าล่อนี่หมายความว่าแกล้งขี่ลงมาพอเจอด่านมันก็ขี่มอไซค์หันกลับ
ตำรวจเห็นว่ามันไม่มาที่ด่านก็ขับตามมันไป
เพราะรู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าพอเห็นด่านมันถึงขับหนี
แสดงมีพิรุษขับ ตามไปพอขับตามไปเท่านั้นแหละครับ ค่ะ
ทั้งรองผู้กำกับที่สตูนเนี่ยที่สภอะไร มะนัง มะนังค่ะ
ที่สตูนกับที่จ่าตำรวจคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตสองคนครับ
เหตุการณ์เกิดเมื่อสองปีที่แล้ว ยี่สิบเก้ามีนาห้าแปด
ยิงไปร่างพลุนเสียชีวิต คาเครื่องแบบ
ไอ้คนยิงคนนี้ไอ้คนที่เป็นเรื่องต้นเรื่องเนี้ย
ก็เป็นลูกนักการเมืองที่สตูนอายุอนามตอนนั้นก็สิบแปดสิบเก้าเอง

นี่ไม่ใช่นะที่ตำรวจที่เรียกว่าพลีชีพแล้วก็ได้รับปูนบำเน็ตไป

พอเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่
พูดง่ายว่าไอ้ซาเนี่ยมันก็อยู่บนเทือกเขา

ก่อคดีอะไรครับคือมันไปปลูกไล่กันกัน ไล่ ไล่กระท่อมฮะ ไล่กระท่อมบนเทือกเขา ยาเสพติด กระท่อม ค่ะ
มันปลูกไว้นี่แบบเป็นกระท่อมชั้นดีแล้วกับบนเทือกเขา

ก็ปรากฏว่ามันก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันถูกทางการเนี่ยบุกขึ้นมา
รู้ที่รู้ทางมันได้ยังไงมันก็ไปตั้งข้อสงสัยผู้ใหญ่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านก็โดนแล้วครับชื่ออะไร
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะคะตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังนี่แหละ

ครับไม่เจอพอดีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปธุระที่อำเภอก็ปรากฏว่าเมียลูกอยู่
ตายครับอายุลูกผู้ใหญ่บ้านสิบสี่สิบห้าเองตาย
ก็ปรากฏว่ามีสองสามคดีใหญ่ที่มันก่อไว้มันไม่เกรงกลัวไอ้ซาครับ
ชื่อมันก็คือผมเรียกคำว่าไอ้ซาไอ้ซาเนี่ยมันก็อายุอย่างที่บอกแล้วครับ

อายุยี่สิบเอ็ดค่ะนะครับ
ก่อคดีไว้เยอะครับที่สตูนก็ประตูท้ายสุดเนี่ย
คิดว่าตัวเองเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ

เสร็จแล้วมันก็ขึ้นไปอยู่บนเทือกเขาอยู่กับพักพวกมัน
ไปตั้งแก๊งกันอยู่บนเทือกเขา
บรรทัศน์ไปปลูกไล่

แล้วก็เอามาขายเป็น

อาศัยอยู่บนถ้ำหากินกับยาเสพติด
แล้วก็เห็นว่ามีการฝึกฝนยุทธวิธี
อะไรเหมือนนักรบเหมือนทหารอย่างนั้นเลย

พยายามทำเป็นกลุ่มนักรบรุ่นใหม่
การเป็นนักรบรุ่นใหม่ของมันก็วิธีการก็แบบนี้แหละครับ
หากินยาเสพติดเอาพวกของผิดกฎหมาย
แล้วก็ใช้ยุทธวิธีมีปืนมีอาวุธ
ตำรวจตำรวจทหารไม่กลัวล่อมา

ที่สำคัญนะ ยังไงคะ?
ข้อมูลจากสายลับผมเนี่ยก็บอกว่า
ไอ้นี่เนี่ยมันมีสายอยู่
สายนี่เป็นคนในวงการไหมหรือเป็นประชาชนคนทั่วไป
สายในวงการตำรวจเสียด้วย
ตำรวจจะมาตั้งแก๊งตั้งด่าน
จะจับแก๊งมันมันจะคอยส่งกระซิบ
ข่าวบอกไอ้ซาตลอดไม่งั้นมันหนีไม่ได้หรอกครับสองปี
ขนาดว่ามันฆ่ารองผู้กำกับ

ฮือฮาว่าจะตามจับให้ได้
อย่างนั้นอย่างนี้เพราะมันฆ่าตำรวจตำรวจปรากฏว่า

ก็ยังไม่ได้อยู่ดีไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง

ก็มันมีข่าว

มีปุ๊บมันก็หนีขึ้นไปบนเขา
นี่ก็คือเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง ค่ะ
เพราะว่าในปัจจุบันนี้
ผู้ที่ก่อเหตุการณ์ไม่สงบหรือผู้
เป็นกลุ่มใหม่ขึ้นนะครับ
และเหตุการณ์ไม่สงบเนี่ยเริ่ม

ยะลาแล้วค่ะ มันเริ่มมาทำที่สงขลาครับ

คุณนิวทราบไหมครับคุณนิวไม่ได้ไป

คุณชุวิตลงใต้บ่อย

ขับไม่เท่าไหร่ก็เข้าหาดใหญ่แล้วนะครับ ก็ก็คือติดติดกันนั่นแหละนะคะ

มันก็คงจะต้องไปจุดที่เป็น

เมืองอื่นมีโอกาสจะโดนแบบนี้ไหม
ก็คือจุดเศรษฐกิจต่างเหล่านี้เนี่ย

มันก็คิดว่ามันจะไปทำในที่พื้นที่เศรษฐกิจ

ทางการไทยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ

แต่ถามว่าจะรู้ถึงขนาดว่ามันไปพ่นเต็นต์นั้นเต็นต์นี้

เขาก็จับได้หมด คือจับรถนะ อืมเรียกว่า

แล้วอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้ผมประเมินก็ถูกอีกเพราะผมบอก
ว่ามันจะมาหกเจ็ดคนเหรอ ตอนหลังบอกไม่ใช่มาสิบตอนหลังกลายเป็นสิบห้าแล้วครับ สิบห้าแล้วครับ วางแผนเป็นกระบวนการเลยนะ
ตอนนี้ก็จะบอกออกหมายจับต่อไปในวันสองวันนี้แหละครับ

ทั้งเรื่องของปล้นรถมาทำคาร์บอมด้วย

ก็คงต้องตามกันต่อไปสำหรับประเด็นต่าง

เอาล่ะเราพักความไม่สงบก่อนคุณผู้ชม

คดีใหญ่เรื่องของในบอสอยู่
วิทยาทายาทกระทิงแดงไปถึงไหนกันแล้วสักครู่ค่ะ
ตามกันต่อเรื่องของบอสอยู่วิทยานะคะ
ทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังของโลกเลยก็ว่าได้
ซึ่งตอนนี้แหละก็เป็นประเด็นว่าคนดังคนที่เป็นทายาทคนรวยทำไมยังจับไม่ได้
ทั้งที่ข้อหาก็แค่ขับรถชนคนไม่ได้ซับซ้อนอะไร

คือคดีนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะแล้วนะท่านผู้ชมครับ

ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าในบอสเนี่ยลูกชายเจ้าของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ
อยู่ที่ไหนในโลกใบนี้
แต่จะสนใจไปทำไมครับ
ก็เพราะว่าเราอยากให้กฎหมายเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
เขาไปขุดคุยดูซิในบอสไปอยู่ที่ไหนทำอะไรคุยไปคุยมา
ผมเคยบอกเรื่องนี้แล้วว่าควรที่จะมอบตัวดีที่สุด
แต่เมื่อไม่กระทำสื่อนอกเนี่ยซึ่งมีทุน
และ ไม่เกรงกลัวว่า แหมจะเป็น
ลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหน
คนดังขนาดไหนในเมืองไทย

สนใจเรื่องค่าใช้จ่ายเงินอะไรต่าง

ไปขุดมาก็เจออีกแล้วล่ะครับว่าเป็นการ

และอาจจะ ใช้บริษัทเนี่ย
ในเกาะที่เรียกว่าเกาะฟอกเงิน

คนไม่มีตังค์เขาก็ไม่กลัวหรอกครับ
เพราะว่าไปพูดเรื่องภาษีเขาก็ไม่ได้ มี อะไรไม่ได้มีผล อะไร
แต่ไอ้คนที่สะดุ้งคือคนที่มีสตางค์
คนร่ำคนรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีต่าง
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตระกูลของนายบอส

อยู่วิทยานะครับ

เขาบริหารภาษีอย่างไร
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมบ้านบ้านนะครับที่ดูรายการไทยรัฐ
ก็คงอยากจะรู้เอ๊ะชูวิทย์มันเป็นยังไงเนี่ย

จำได้ไหมครับในอดีตอดีตนายกก็เคยโดนต่อว่า
สมัยสิบกว่าปีก่อนเนี่ยที่ไปเปิดบริษัทอยู่ในหมู่เกาะก็คือมีอยู่หลายที่

หมู่เกาะที่มันไม่ต้องเสียภาษี
มันช่างดีอะไรอย่างนี้ประเทศไหนนั่ง
เป็นสวรรค์ของการไร้ภาษีอย่างนี้ค่ะ
ก็คือแท็กเซเว่นไอแลนด์นะครับมีที่ไหนบ้างนะ

เกาะมาแชลของอังกฤษ
แล้วก็มีหมู่เกาะอีกหลายเกาะฮะ

เบอร์มิวด้านะเบอร์มิวด้าเบอร์มิวด้านี่ก็ของอเมริกา
ทีนี้ถามว่าใกล้ในเอเซียชูวิทย์มีไหม
มีครับเกาะลาบวนของมาเลเซีย
ลาบวนนะลาบวนของมาเลเซียนี่เอง

จดได้ครับอยากจะไปจดแล้วก็ติดต่อบริษัททางกฎหมายนะ
บริษัทกฎหมายต่างซึ่งเป็นบริษัทฝรั่ง
มาจัดตั้งสาขาในประเทศไทยจำนวนมาก
ถามว่าบริษัทต่างเหล่านี้จัดตั้งขึ้นเพื่ออะไรครับ

เพราะคนรวยนั้นมันต้องมีหน้าที่ชำระภาษี

ผมไปทำธุรกิจนะครับ
ธุรกิจมาผมต้องเสียภาษี

เรื่องแค่นี้ครับไม่เก็บภาษีครับ

จะไปจัดตั้งบริษัทที่นี่ก็ไม่ต้องไปครับ
ก็จ้างตั้งบริษัทให้เอ่อ
พวกที่ปรึกษาทางธุรกิจพวกบริษัทบัญชี
บริษัทการปกกันกฎหมาย
บริษัทกฎหมายที่อยู่ในเมืองไทยหรืออยู่จะเป็นตัวแทนต่างก็ไปจดได้เลย

เหมือนเหมือนจดทะเบียนขึ้นมาเป็นนอมินีทำเป็นเหมือนบังหน้าอย่างเงี้ยค่ะ นะถูกต้องครับบริษัทนี้จะมีกี่คนมีคนเดียวก็พอมีผู้ถือหุ้นกี่คนมีคนเดียวก็พอ
ก็คือทำได้หลายสิ่งหลายอย่างในที่บริษัทที่อยู่ในนี้นะครับ
ก็คือคุณอาจจะเรียกว่าคนรวยที่เขาทำธุรกิจกันทั่วโลกว่า
หลบเลี่ยงการจ่ายภาษี
เพราะว่าถ้าเกิดอย่างนี้คุณนิวครับ
ไปตั้งที่อเมริกานี่เสียภาษีไหม
คุณก็ต้องเสียภาษีให้รัฐบาลอเมริกา
ถูกไหมครับถ้าคุณไปตั้งบริษัทที่อเมริกา
คุณไปตั้งบริษัทที่อังกฤษ

ถ้าตั้งที่ประเทศไทย
คุณกำไรรัฐบาลไทยเขาก็ต้องเก็บภาษี
เพราะว่าเขาเอาภาษีไปบริหารประเทศ

จัดตั้งบริษัทประชุมผู้ถือหุ้นก็ไม่ต้อง
บริษัทมีคนเดียวง่ายครับ

บอสเนี่ยหรือว่าตระกูลของนายบอสปรากฏว่า

พบว่า คุยก็พบว่ามีหลายคนนะ
ที่เป็นเศรษฐีในประเทศไทย
ไปแอบจดไว้ในหมู่เกาะต่างเหล่านี้
เดี๋ยวนะคุณชุวิตหมู่เกาะที่ว่านี่มันมีอยู่จริงไหม?
มีจริงครับมีจริงมีสถานที่
จะไปก็ได้เขามีเงื่อนไขว่า
คุณจะไปประกอบธุรกิจได้ทั่วโลกเลย

เยอะน้อยเป็นหมู่เกาะเล็ก

เลี่ยงภาษีเพราะว่าคุณไปอยู่ในบริษัทต่างเหล่านี้คุณไม่มีตัวตน

นายบีเป็นเศรษฐีใหญ่ นายบี
นายบีไปตั้งบริษัทบริษัทหนึ่ง
มีสำนักงานใหญ่

ผมก็สามารถที่จะไปซื้อทรัพย์สินได้ทั่วโลกถูกไหม

ค้นพบว่าในบอสเนี่ยที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ย

ถ้าเป็นเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็หลายร้อยล้าน
ครับค่ะปรากฏว่าเจ้าของคือบริษัท

ไปซื้อที่ที่นู่นที่นี่ไปประกอบธุรกิจกำไรต่าง
ก็สามารถที่จะไม่ต้องเสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวแหมมันชอบช่างใจอะไรมันดีอย่างนี้
อันนี้เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาจากกรณีที่ตามหาบอสนะคะ
แต่เกี่ยวกันไหมกับการตามจับเราไม่เจอเนี่ย
คืออย่างนี้ครับทุกวันนี้นายบอสอยู่ที่ไหนไม่มีใครทราบ
ถามว่าคุ้มไหม คุ้มไหมคะ?
ถามว่าคุ้มไหมก็ต้องไปถามในบอสล่ะครับเพราะทุกวันนี้มีเงินแต่โผล่ไปไหนไม่ได้
ผมว่าเป็นเวรเป็นกรรมคุ้มไหมล่ะครับ
เพราะถ้าคนมีเงินระดับแสนล้านอย่างนี้แต่ไม่สามารถที่จะไปปรากฏตัว

ไปเดินลอนดอนไหมไปเดินอยู่ถนนออกฟอร์ดไหม

ทีนี้ผมก็เลยอธิบายว่าการจัดตั้งบริษัทในเกาะสวรรค์ต่างๆเหล่านี้
ถ้าเกิดฝรั่งหรือว่าคนที่เขาบริสุทธิ์ใจทำมาค้าขายปกติบริษัท
เขาก็จะปิดจมูกครับเหตุที่เขาปิดจมูกเพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ
บริษัทต่างเหล่านี้มันส่งกลิ่นไม่ดี
คนที่ไปจดที่บริษัทนี้หนึ่งมีวัตถุประสงค์ในการหลบเลี่ยงภาษี
ถ้าคุณตรงไปตรงมาทำไมคุณต้องไปจดพวกนี้ถูกไหมครับ

มันไม่ใช่ว่าไปจับดูว่าเขามีเงินในเก๊ะเท่าไห
เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยวิธีการเนี่ยโลกาพิวัฒน์การติดต่อสื่อสาร
การใช้เฟซบุ๊คใช้อินเตอร์เน็ตต่างมันคล้ายครับ
เพราะฉะนั้นเป็นเกาะของการฟอกเงินด้วยครับ
โอ้โหนี่มันหลายเรื่องนะพวง
เกิดเป็นพวกอาทยากรรมเป็นพวกเกี่ยวกับยาเสพติดระดับโลก
มันคงไม่เก็บเงินไว้ในบ้านหรอกครับหรือฝังดินล่ะครับ
โอ้โหคุณชูวิทย์มันเป็นเรื่องที่เริ่มจะซับซ้อน
แล้วก็เริ่มมีประเด็นอีกหลายอย่างเลยนะคะ
คงจะให้คุณชุวิตตีแสกหน้าเรื่องนี้กันต่อในวันหลังล่ะ
แต่เรื่องของคดีจะหมดอายุอีกแล้วนะสามกันยาเนี่ยเร็วนี้
หมดแน่นอนวันนี้มันเดือนสิงหาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
กัญญาเนี่ยเมื่อหมดสามกัญญาคือข้อหา
ข้อหาขับรถชนแล้วก็ไม่หยุดช่วยเหลือ
ไม่หยุดช่วยเหลือฮะไม่หยุดช่วยเหลือ
ว่าถ้าขับรถชนแล้วเราต้องหยุดเข้าไปช่วยเหลือ

แสดงว่าถ้าหมดอายุความก็จะเหลือแค่อีกคดีเดียว

เพราะเขาปิดบังตัวได้เก่งมาก

ส่วนใครที่ได้รับเสื้อก็ติดตามใน เฟซบุ๊ก นะคะ